มันหนาวขนาดนี้ก็ต้องเต้นหน่อยสิคะยิ่งตอนนี้มาคนเดียวเปล่าเปรียว
อยากจะมีคนจริงใจมาด้วยเหลือเกิน อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมรู้ก่อน
ร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะแม้ว่าช่วงนี้จะหน้าฝน
แต่ถ้าหากว่าขึ้นยอดดอยยอดภูแล้วก็ช่วงนี้อาจจะได้เจอทะเลหมอก
เพราะว่าฝนตกลงมาเผชิญกับสภาพอากาศร้อนในบ้านเราก็เลยทำให้มีทะเลหมอกมากขึ้น
แต่ขณะเดียวกันค่ะฝนยังคงตกหลายพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะตอนบนคือภาคเหนือภาคอีสานค่ะแล้วก็กระจายลงมาที่ภาคกลางด้วย
ขณะเดียวกันทะเลทั้งสองฝั่งยังคงมีคลื่นสูงนะคะ
ดังนั้นเตรียมตรวจสอบสภาพอากาศกันให้ดีค่ะ
เราจะคาดการณ์ไปจนถึงวันที่สิบสิงหาคม
ให้คุณผู้ชมวางแผนการใช้ชีวิตกันได้เลยนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นในช่วงนี้จะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากด้วย
เร่งยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงค่ะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน
ส่วนพื้นที่ริมทะเลต้องระมัดระวังคลื่นด้วยค่ะ
ส่วนถ้าฝนตกลงทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรดังนั้นเตือนเตือนเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมใจเตรียมตัวไว้เลยค่ะ
จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ระมัดระวังฝนที่จะตกลงมาและทำให้เกิดน้ำท่วมรอการระบายนะคะ
ยกข้าวของเอาไว้แล้วก็วางแผนการเดินทางให้ดีค่ะ
เพราะว่าในช่วงสองสามวันนี้นะคะฝนก็ยังคงจะตกชุกมากขึ้นค่ะ
ส่วนใครอยู่ในเมืองก็ต้องวางแผนการเดินทางค่ะ
ตอนนี้เนี่ยดิฉันหนาวมากค่ะอยากจะเจอคนจริงใจ
แต่ไม่เจอไม่เป็นไรไปเต้นหาความอบอุ่นแล้วกันค่ะ